มาดูเทรนด์การฟิตของสาวยุค สองพันสิบเจ็ด กันบ้างค่ะ
ปกติอาจจะแบบถ่ายรูปเวลาออกกำลังกาย
เดี๋ยวนี้เข้ามาเทรนด์ใหม่ดิฉันก็ไม่รู้ว่าใช่แบบนั้นหรือเปล่า
เพราะว่าในวงการบันเทิงช่วงนี้นะคะสาวขยันอัพภาพเซ็กซี่
บิกินี่อวดบ้านท้ายฟิตกันเยอะเลยทีเดียว
อาจจะมีใครบ้างเราสรุปรวมรวบยอดกันมาเลยนะคะ
แต่ละคนเนี่ยก็ไม่ธรรมดาสักคนเลยนะคะ
เบอร์ต้นเลยนะคะทำเอาสถานกันไปทั้งโซเชียล
ก็ต้องยกให้กับนักร้องสาวใจกล้าสายพูดตรงนะคะอย่างหวายปัญญาริสาค่ะ
ไม่ว่าจะเที่ยวทะเลน้ำตกสาวหวายก็พกพาความมั่นใจมาเต็มกระเป๋าตลอด
สลัดผ้านุ่งชุดว่ายน้ำวันพีชทูพีชบ้างก็ต้องขออวดลีลาโพสต์ท่าสุดเซ็กซี่
หันหลังโชว์บ้านท้ายสุดสบึมแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ต่อเนื่องกันเลยไม่สั้นเสมอหูอย่าเรียกหนูใบเตย
ช่วงนี้นางน้ำหนักลดด้วยหุ่นดีขึ้นอีกนะฮะ
ประโยคนี้คงไม่ได้คงใช้ไม่ได้กับใบเตยอาสยามอีกต่อไป
เพราะว่าเลเวลความนุ่งสั้นตอนนี้มันเกินคำว่าสั้นไปแล้วนะคะ
ก็เผยให้เห็นผ่านทางภาพถ่ายเป็นชุดว่ายน้ำ
ก็เซ็กซี่มากขึ้นเรื่อยเลยนะคะ
โหไหนก็มาทางสายลูกทุ่งแล้วขอต่ออีกหนึ่งสาวเลยละกันนะคะ
คนนี้ต้องบอกว่าเพิ่งจะเป็นประเด็นฮือฮา
ปนดราม่าจนสื่อต้องขอยื่นไมค์สัมภาษณ์กันมาแล้ว
จำได้ไหมคะว่าใครนี่ไงคะสาวกระแตอาสยามค่ะ
ทริปพักผ่อนฉบับครอบครัว
และภาพนี้ก็แซ่บจนไฟลุกทั่วโลกโซเชียลเลยนะคะ
แต่งานนี้ค่ะสาวกระแตเขายืนยันนะจ๊ะ
ภาพที่ลงไอจีขออนุญาตคุณแม่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาไปต่อกันที่รุ่นพี่เซ็กซี่ตัวแม่กันหน่อยค่ะอุ้มลักษณะ
รายนี้ต้องบอกว่าสุดทรงองค์เอวที่ได้มาไม่ใช่เพราะโชคช่วยนะจ๊ะ
แต่ว่ามันผ่านการเบิร์นมาอย่างหนักจ้า
นี่คือออกกำลังกายจนฟิตเปรี้ยไปทุกสัดส่วนเลย
โดยเฉพาะบ้านท้ายก็อย่างที่เห็นนี่แหละนะจ๊ะ
ก็ว่ากันไปนานาจิตตังค์บางคนก็บอกว่าเออเกินไปหรือเปล่า
บางคนก็บอกก็สวยดีเขาก็อยู่ในที่ที่สมควรที่จะใส่ชุดว่ายน้ำ

ฉากหลังก็เป็นทะลงทะเลอะไรกันว่ากันไป

เอาเป็นว่าดูเป็นกำลังใจให้ตัวเองในการออกกำลังกายแล้วกันนะคะ นะจ๊ะ